ไปดูต่อเลยเป็นรถสิบล้อ บรรทุกดิน แล้วเป็นดินเหนียวคุณผู้ชมมาเต็มคันรถเลยค่ะสิบสี่ตันนะคะแล้วปรากฏว่ารถสิบล้อเนี้ยมันเสียหลัก มันไปพลิกแล้วก็ไปทับรถเก๋งสีขาวดูแบนเลยอะแล้วก็ภาพนี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย อืมครับ อืม
เหตุการณ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณสะพานข้ามคลองหนามแดง อยู่ใกล้กับร้านจินตนาคาราโอเกะ ถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จุดที่เกิดเหตุนะคะอยู่ใกล้ๆกับตลาดหนามแดง เนี่ยเป็นรถบรรทุกสิบล้อ แล้วบรรทุกดินเหนียวมาเต็มคันนะคะพลิกคว่ำแล้วไปทับรถ
มีคนติดอยู่ในรถเก๋งด้วยนะคะคุณผู้ชม ทั้งเจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยกู้ภัยเนี่ยต้องช่วยกันตักดินเหนียวที่มันปิดทับรถเก๋งออกอย่างเร่งด่วนแล้วก็ต้องรีบประสานเลยค่ะขอรถตักดินจากพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาสนับสนุนเพิ่มเติมแล้วก็ต้องปิดกั้นการจราจรนะคะที่สำคัญเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันมีน้ำมันจากรถบรรทุกนะคุณ รั่วไหลออกมาเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ก็เลยนำ
รถดับเพลิงเนี่ยมาเตรียมเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าพอน้ำมันมันรั่วไหลออกมาแล้วเนี่ยพอมันมาเจอความร้อนแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดไฟไหม้หรือเปล่า เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ เร่งช่วยผู้ที่ติดอยู่ภายในซากรถเก๋งเนี่ยตอนนั้นคือยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงอะค่ะ ถึงจะสามารถนำเครื่องตัดถ่างเนี่ยตัครับ ดถ่างงัดซากรถ แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยออกมาได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์นะคะ
เป็นชาวพะเยา ทีนี้พอนำตัวคนเจ็บสาหัสถึงโรงพยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยื้อชีวิตผู้บาดเจ็บอยู่นานนะคะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่บรรทุกดินเหนียวคือนายคนไทยทับละครอายุสามสิบสามปีก็ลักษณะเนี่ยอยู่ในอาการคล้ายคนเมาอะค่ะบอกว่าตอนที่ขับรถมาจากย่านสำโรงเหนือเนี่ยบรรทุกดินเหนียวมาเต็มคันเลยนะน้ำหนักของดินเหนียวเนี่ยสิบสี่ตันจะเอาดินเหนียวตรงนี้

ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบที่บอกว่าเมาเมาเนี่ยต้องไปตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกายด้วยนะถ้าเกิดตรวจเพิ่มเติมแล้วเจอก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไปนะคะ